กันอยู่นะหนึ่งในนั้นสวยสุดในสนามเลย
ไปทุกที่ที่มีเกรทพูดอย่างนี้เถ

พิธีกรคือใครอะพี่แจ๊กกี้ไง

เรียกได้ว่าตลอดเก้าสิบนาทีของการแข่งขันค่ะ
คุณน้องเจ๊กกี้ของเรานี่นะคะทั้งหยอดทั้งแซวจนแฟนเฮกันลั่นสนามเลยค่ะ

บอกว่าแจ๊กกี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
วิ่งเลย หรือสาวใจกล้าอย่าง
แหวกพี่ออกมาเลยค่ะ

เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยจ้าสวยสุดล่อน
ตอนที่เขาบอกว่าให้มาถ่ายคู่กับพี่เกรทยังไงคะรีบพุ่งมาเลย
ใช่ตอนแรกก็คิดว่าพิธีกรจะต้องแบบขนาดข้าง

เก่งมากเลยค่ะ

เชียร์เยอะ ก็จ เออชนะใจบ้างไหมคะวันนี้ชนะ

ต้องให้เขาแหละแจ๊กกี้เธอมันยืนหนึ่ง
เรื่องแบบนี้ฉันชอบถูกใจ ดูเชียร์จนเสียงดูจะแหบอยู่ครับพี่
จากเสียงแหบแล้วดูปากซีดอะเออคือแจ็คกี้แบบ เขาทุ่มเท
แบบเออยอมถ้าจะเป็นแฟนเกรทก็คือยกไปเลยค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ให้มีพี่เกรทน้องแจ๊กกี้เชียร์เต็มที่